มันจำเป็นไหมครับว่าอาหารไทยที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เนี่ยต้องมีความหรูหราต้องมีความแพงเท่านั้น คนทั่วไปจะเข้าถึงได้ยากหรือเปล่า

อาหารไทยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์จะส่งผลประโยชน์ต่อภาคส่วนอื่นๆยังไงบ้างครับเชฟ
มุมมองผมมุมทำนายนะครับว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่เป็นตัวจับต้องได้นอกจากคำว่าอาหารไทยภาพรวมแล้วเนี่ย
เรื่องของอาหารไทย พลังและเสน่ห์ของอาหารไทยที่ไร้พรมแดนครับทำให้อาหารไทยเนี่ยกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างงานแล้วก็สร้างเงินครับ
แต่ว่าก่อนอื่นผมขออนุญาตถามคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าพูดถึงคำว่าอาหารไทยเนี่ยคุณผู้ชมนึกถึงอะไรกันบ้าง
แน่นอนครับบางคนอาจจะนึกถึงเมนูอาหารไทยที่ชอบ บางคนอาจจะนึกถึงรสชาติอาหารที่จัดจ้าน บางคนอาจจะนึกถึงบรรยากาศร้านอาหารที่ประดับตกแต่งสะท้อนความเป็นไทย ไม่ว่าจะนึกถึงอะไรก็ตามแต่เราต้องยอมรับแหละครับคุณผู้ชม ว่าอาหารไทยนั้นครองใจทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะครับ คุณผู้ชมครับ อาหารไทยจึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการเป็นซ

ไข่เจียวปูข้าวซอยไส้กรอกอีสาน

ยังมีคนดังของไทยและคนดังระดับโลกนะครับ
ที่ชิมแล้วก็ชอบแล้วก็โชว์อาหารไทย
เป็นข่าวดังไปทั่วโลกอย่างเช่นคนนี้ครับ
แรปเปอร์สาวอย่างมิลลิที่โชว์กินข้าวเหนียวมะม่วง
ถัดมาครับนักร้องไอดอลสาวอย่าง
เธอชอบเมนูลูกชิ้นยืนกินของบุรีรำ
อกจากนี้ยังเคยโชว์ม้วนโรตีสายไหม
แฟนคลับก็ตามรอยของน้องลิซ่า
ไปกินอาหารเมนูต่างเหล่านี้ครับ

ก็ชื่นชอบเมนูผลไม้ไทยอย่างทุเรียน

ที่ไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนะครับ
ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับเชฟชุมพลแจ้งไพรครับ
เป็นผู้ร่วมก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการร้านอาหาร

โดยเชฟชุมพลนั้นเล่าด้วยความดีใจ

บอกว่าทุกเมนูคัดสรรวัตถุดิบชั้นยอด
จากแหล่งผลิตมาจากท้องถิ่นทั่วประเทศครับ
รวมไปถึงวัตถุดิบที่เรียกว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์

แต่ละเมนูเห็นแล้วก็หิวนะครับ
เมนูต่างเหล่านี้เพื่อเป็นการชูเสน่ห์ของอาหารไทย
และทำหน้าที่ในการถ่ายทอดวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น
ที่มีความหลากหลายมีรสชาติอร่อยกลมกล่อม
ซึ่งใครก็ตามที่กินแล้วก็จะรู้สึกประทับใจ

ทำให้หลายท้องถิ่นนั้นคนในชุมชนก็ลืมตาอ้าปากได้
เชฟชุมพลครับมองว่าสิ่งสำคัญในการปรุงอาหารไทย
ต้องมีหัวใจหลักคือ ห้า สัมผัสและ แปด รสชาติ
สัมผัสก็คือรูปรสกลิ่นสีเนื้อสัมผัส
ส่วน แปด รสชาติครับ ประกอบไปด้วยเปรี้ยว เค็ม หวาน เผ็ด มัน
ขม ฝาด ซ่า เพื่อมัดใจคนกินให้ติดใจ
ครองใจคนทั่วโลก และเป็นสิ่งที่หลายบ้านมีติดเอาไว้ในครัวในตู้เย็นด้วย

อาหารไทยเนี่ย มันมันมันมันเหมือนกับ เวลาเขาเสพไปแล้วเขาเขาเขาได้รับไปแล้วเนี่ย
เขามีการโหยหา นะครับเหมือนเหมือนเรา เหมือนเราดูละคร
เหมือนเราฟังเพลง เหมือนเราหลงรักศิลปินอันใดอันหนึ่งเนี่ย
เราจะมีความประทับใจ
นอกจากคำว่าอาหารไทยภาพรวมแล้วเนี่ย
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ส่วนโอกาสสำคัญที่เชฟชุมพลมองเห็น
และทุกร้านสามารถช่วยกันได้ในการผลักดันอาหารไทยในแบบฉบับความอร่อยของตัวเอง
แต่ต้องมีความซื่อสัตว์ครับ
ไม่ใช่เฉพาะอุตสาหกรรมอาหาร
คือธุรกิจอาหารไทยร้านอาหารไทยเนี่ย

ถ้วยจานชาม เสื้อผ้า

ต้องมีความหรูหราต้องมีความแพงเท่านั้น

มันไม่ใช่ความสวยงามหรือหรูหราเท่านั้น
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นขอให้ทุกร้านทำอร่อยของคุณเถอะ

คุณทวดสงวนศรีที่สอนผมมา
ที่อบรมเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย
สอนเสมอว่า ซื่อสัตย์กับคนจริง
เชฟชุมพลเล่าอีกนะครับว่าวันนี้พอรู้ว่า

ที่ผลิตวัตถุดิบอาหารแต่ละเมนู

นี่คือความภูมิใจที่สุดในชีวิตของเชฟครับ
ก็ภูมิใจมากที่ที่เกิดตรงนี้
ผมคิดว่าอย่างน้อย ได้ช่วยมันไม่ได้ช่วยแค่คนเดียว
ป้าเล่าให้ฟัง จากคนที่ไม่เคยออกเรือ
ชาวประมงไม่ออกเรือเพราะว่า เอามาแล้วขายไม่ได้

เพราะปลาหนึ่งตัวเนี่ยผมว่าปลาเค็มหนึ่งตัว
ยกตัวอย่างโอเคตัวมันเป็นห่วงโซ่หลายๆชีวิต
ปลาเค็มหนึ่งตัวชาวประมงได้ นะฮะเอามาทำ
คนที่ทำเกลือได้ ใช้แรงงาน แรงงานในพื้นที่ก็ทำได้
สอง คนแพ็คแรงงานพื้นที่คนรับส่ง
คนที่ทำธุรกิจรับส่ง ก็ก็ได้
มันมันมันเป็นห่วงโซ่ที่ที่ผมบอกบอกมองว่า มันไม่ใช่อยู่ที่คนเดียว
ด้านนายยุทธศักดิ์สุพศรครับผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีเป็นที่แรกครับว่า
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นปีทองของอาหารไทย
ดึงดูดและกระตุ้นการท่องเที่ยวพร้อมเปิดโอกาสให้ทุกร้าน
โชว์ฝีมือความอร่อยอย่างเต็มที่ครับ
อาหารเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนของการใช้จ่ายเนี่ยมากกว่า
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยคนที่เดินทางมาประเทศไทย

นั้นปีหน้าเนี่ยครับเราต้องการเห็นอาหารเนี่ยเข้ามาเป็นพระเอก
ในการจะดึงดูดให้คนเดินทางเข้าไปเที่ยวมากขึ้น
เพราะใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ
ทททเองจะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกาศ
ให้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นปีของการรับประทานอาหารไทย
ดังนั้นคุณป้าผัดข้าวที่รถเข็น
คุณลุงขายกล้วยปิ้งป้าขายกล้วยแขก

ทุกคนที่ทำอาหารไทยท่านมีส่วนอย่างสำคัญ
ขอให้ภูมิใจในสิ่งที่ท่านทำ
คุณผู้ชมครับเห็นหลายเมนูแล้วหิวไหมครับ
ผมก็รู้สึกหิวไม่ต่างกับคุณผู้ชมครับ
ว่าแต่ว่าท่านผู้ว่าการทททครับ
เมนูโปรดของท่านที่เป็นอาหารไทยคือเมนูไหนครับท่าน
จริงแล้วเนี่ยผมเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยว

เอ๊ะทำไมมันไม่มีก๋วยเตี๋ยวประจำจังหวัดบ้างล่ะ
ใช่ไหมฮะอย่างก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ลองนึกดิครับว่าถ้าเกิดเรามีก๋วยเตี๋ยวประจำจังหวัดเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว ร้อยเอ็ด ก๋วยเตี๋ยวเชียงใหม่

อยากไปกินก๋วยเตี๋ยวพัทธลุงเนาะนะครับ

แล้วก็ปกติก็ทานแห้งชามน้ำชาม
เหมือนกันเลยครับสองชามขั้นต่ำครับ
คุณผู้ชมครับได้ฟังมุมมองแล้วก็ไอเดีย

เชื่อว่านี่คือโอกาสทองของอาหารไทยครับ
แต่ว่าเราต้องไม่ทำให้โอกาสนี้
เป็นเพียงแค่กระแสฮิตแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ

นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ทุกคนทุกฝ่าย
จะต้องช่วยกันครับในการผลักดันและส่งเสริม
ที่ทั่วถึงแพร่หลายอย่างยั่งยืน
และนี่คือพลังเสน่ห์ของอาหารไทย